แกลมอของชาวไทยกุยนะ
คือบรรยากาศจะสนุกสนานมาก
แต่ว่าเขาทำกันไปเพื่ออะไรไปดูกันค่ะ

สนุกสนานไงบรรยากาศแบบม่วนเลย
นี่สนุกจริงสนุกปนแบบว่าวุ่นนิดนึงนะคะ
นี่ค่ะเขาจริงแล้วพิธีที่เขาทำมันเป็นพิธีที่ขลังนะ
พิธีแกลมอที่บอกไปเนี่ยเป็นพิธีของชาวบ้านกันตรึมนะคะ
ชาวบ้านตรึมนี่แหละเขามีพิธีสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้ว
ชาวบ้านเขามักจะจัดพิธีนี้ตอนกลางวันกัน
เรื่องราวในการทำพิธีเนี่ยก็มักจะเกี่ยวข้องกับการขี่ช้างขี่ม้าจับช้าง
การแสดงถึงการหึงหวงช้างแล้วก็ม้าเหมือนแบบ
นี่ม้าของฉันนะอย่ามาแย่งนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขั้นตอนในการเล่นช้างเล่นม้าเล่นแม่มอเนี่ยนะจะนำช้างม้าที่ทำจากไม้ยอเนี่ยมาให้มอถือ
แล้วก็รำไปรอบเสาพิธีเนี่ยสามรอบ
ก็จะมีบุคคลภายนอกที่ไม่ได้มาร่วมพิธีมาลักช้างมาลักม้าเหมือนมาขโมย
เขาก็จะมาทำการเหมือนขโมยโดยการกระชากไม้ยอจากมือแม่มอ
แล้วก็เอาไปซ่อนไว้เอาช้างเอาม้าไปซ่อน
จากนั้นก็เป็นขั้นตอนการตามหาแล้วคุณคุณจะต้องตามหาช้างตามหาม้า
ซึ่งจะมีนายพรานเป็นคนตามกลับมา

นั่นไงแล้วเขาจะนำข้าวต้มแขวนไว้ในลานพิธี
เป็นเสบียงเหมือนเวลาเราออกในป่า
แล้วก็ต้องพกข้าวต้มติดตัวไว้ใช่ไหมระหว่างตามหาช้างตามหาม้านะ
แล้วพอเจอแล้วนะแม่มอและมอคนอื่นก็จะออกมาตั้งแถว
ถือฝ้ายรอคล้องช้างคล้องมานอกประรำพิธี
เหมือนเวลาเจอช้างเจอม้าจริงอะไรแบบนี้
พอคล้องช้างจับม้าได้แล้วก็จะเข้าไปในประรำพิธีเหมือนเดิมนะคะ
พิธีแกลมอเนี่ยนะจะทำขึ้นในสามโอกาสนะ
โอกาสแรกก็คือวันสำคัญในรอบปี
โอกาสที่สองเมื่อเกิดเหตุไม่ดีกับคนในครอบครัว
จะมีการบนบานสารกล่าว
พอได้ตามที่บนบานไว้เหมือนแบบว่าขอให้หายจากการเจ็บป่วย
พอหายแล้วต้องจัดพิธีนี้แก้บน
และโอกาสที่สามที่เขาจะจัดก็คือ
ซึ่งจะเป็นการเชิญวิญญาณบรรพบุรุษมาให้ความช่วยเหลือ

เพื่อหาสาเหตุของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในหมู่บ้านในชุมชน

สมัยก่อนเขาก็เชื่อกันแบบนี้ว่ารักษาตามแบบว่าอาการที่เกิดขึ้นตามความเชื่อนะคะ
อย่างในคลิปนี้เขาทำเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยของคนในครอบครัว
ก็เป็นพิธีที่เกิดขึ้นตามความเชื่อของชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นกันไปว่ากันไป
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเนาะคุณผู้ชม
ขอบคุณคลิปผู้ใช้งานท่านนี้นะคะคุณจตุพรสองห้าสี่เจ็ดค่ะ